ไม่มีอะไรเราจะไม่ถามแล้วรางวัลรางวัลอะไรแบบเออมาเจอกันแล้ว โอ้โห เอาตะเขินไม่กล้าพูดเลย ครับเขาเขาเรื่องเลยเหรอ ใจร้ายอะ
น่าจะผลงานที่ผ่านๆมานะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละฮะ ครับ เอ้ยแต่เหมือนเราปล่อยเพลงมาก็ติดหูหมด อ่าใช่ครับตอนนี้ก็เป็นศิลปินอิสระแล้วก็ทำเองทั้งหมดทุกขั้นตอน
ไม่ว่าจะเป็นแบบซิงเกิลปกซิงเกิล มิวสิกวิดีโอหรืออะไรก็ตามก็ทำเองหมดเลย
ใช่ ลงทุนเองมีสปอนเซอร์ใจดีครับ
ถือว่าลงตัวไหมคะพอออกมาทำเองอย่างนี้พี่โอ๊ต อ่า
มันก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่เราต้องการแต่ว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
เราไม่ใช่ค่ายเพลงด้วยเราเป็นแค่ศิลปินอิสระที่มี channel YouTube ตัวเอง
ก็ทำทุกอย่างให้อยู่ในชนัลตัวเองทั้งหมด
มันต้องแบกความเสี่ยงไงไหมคะแบบด้วยเงินตัวเอง
แบกเลยครับแบกแต่ความสุขครับเพราะว่ามีความสุขมาก
เพราะว่าก็เป็นงานที่เราอยากทำแล้วก็
แล้วก็เราก็ตั้งใจด้วย แต่เหมือนมันก็สำหรับพี่โอ๊ตมันอยากคาดหวังมาก
คาดหวังมากกว่านี้แต่ว่าเงินสปอนเซอร์ที่เขาจ่ายมา
เราก็อยากให้มันเป็นแบบสิบล้านวิวต่างเขาก็จะได้สนับสนุนเราต่อไป
ก็ว่ากันไปแต่ว่ามันค่อยเริ่มได้ไม่เป็นไรครับผม

ขอบคุณมากครับคุณพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็นคอเนอะ เอ็ม วี ล่าสุด
คนก็คือชอบที่ทำอะไรแล้วคนด่าเยอะครับสนุกดี
คนก็ด่าว่าพี่โฮสขอเหอะมึงผมทรงนี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเนี่ยยิ่งชอบเลย
อย่าทำ อย่า
อย่าไม่เอาอีกนะอะไรอย่างนี้อุ้ยเนี่ยยิ่งชอบยิ่งใส่อีก
คือในในในชีวิตประจำวันมันเป็นไปไม่ได้ก็เลยไปอยู่ใน
มันเหลือแค่นั้นจริงๆคือผมถ้ามันถอดวิกออกมันก็คือจะเป็นแบบอะ
มาก เนี่ยเราบูลลี่เนี่ย จ้ะ อ๋อคือจริงๆคุณแพทเนี่ย เราบูลลี่ตัวเอง แต่วันนั้น เอ็ม วี เป็นไงคะ
เอ็ม วี ไม่ได้แค่เพลงเดียว คือผมทำ music series แบบ สาม เพลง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
ก็แสดงว่าเขาก็เห็นว่าเราก็มีความใช้อำนาจในการเลือก

คนที่มาด่าก็อย่าไปด่าเลยตังค์ผม เออจ้ะ อ่าอ่าอ่าอ่าโหนี่ แล้วตอนนี้แม่แพท มีเปิดตรงเปิดตัวไปแล้ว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

พอมีคนที่มาดูแลที่เขาที่ที่แพท คือพอแพทพูดถึงแล้วแพทแบบ มีความสุขเนี่ยโอ้ยผมดีใจนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เห็นแบบ เรียกต้น

แล้วก็ไม่ได้คุยกันในเรื่องชู้สาวด้วย
อย่างวันนั้นที่เขาเขาประกาศว่าเขาคบแฟนนี่ตกใจหรือช็อกยังไงไหมคะ ไม่ได้ตกใจมันตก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

แซวกัน ในตัวแพทเองเขาโดนกระทบเรื่องเหมือนแบบว่าคนมองว่าเด็กเด็กกว่า
ผมเหรอ ไม่คือผม คือผมกำลังงงคำถามคือ ไอ้ที่เราไปน้อยใจในทวิตเตอร์ ไม่ได้น้อยใจไม่ได้โกรธ บอกเลยว่าโกรธ อะ
เป็นเราโกรธไหมอยู่ดีๆก็อยู่เฉยๆอ้าวด่ากูเฉยกูทำอะไรเนี่ยเขาเปิดตัวเขามีความสุขมึงก็ไปยิงพลุหน้าบ้านเขาสิ
มึงเอาขี้มาเคลี้ยงหน้าบ้านกูทำไมล่ะ ถูกไหมคือเอาจริงป่ะผมโกรธแต่ว่าพอมันผ่านเวลามันก็ เฉยๆแต่ว่าคือบางอันมันก็เกินไปบางอันบางอันที่แบบว่าด่าถึงพ่อถึงแม่หรือว่าด่าถึงครอบครัวเราอะอันเนี้ยผมไม่โอเค
เกลียดทั้งแม่ทั้งลูกเลย อะไรแบบนี้ด่าแม่ผมด้วยเพราะว่าแม่ไปออกรายการตีท้ายครัวแล้วก็มาเหมาว่าแม่เราไม่ชอบแพทอุ้ยผมบอกเลยว่าไม่มีใครไม่ชอบแพทเลยแพทเป็นคนดีมากๆพี่ป๊อปด้วยคือเราอำกันในรายการสนุกมากแต่ว่าไม่มีแบบเฮ้ยโกรธอะไรกันอะไรแบบนี้
ไม่ต้องพูดถึงดีกว่าเสียเวลาเสียเวลา ไม่ไม่จัดการไม่บล็อกบล็อกทำไมครับบล็อกก็ก็เดี๋ยวทำ account ใหม่มาด่าอีก เสียเวลาแต่ว่าอย่าให้มันคือด่า
เยอะมากครับเยอะมากด่าจนแล้วก็ด่าพานไปเรื่องอื่น
จนมันมันเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดต้องสบายมากสนุกมาก

แต่พอมันเยอะมากแล้วเรามีเรามีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะเพราะถ้ามันเยอะ

ตอนนี้โหลดเกมใหม่สนุกมาก

ด่าได้ด่าโอ๊ตปราโมทได้ด่าเลย

คือแม่โอ๊ตปราโมทโอ๊ตปราโมทรักแม่มากๆ
ฉะนั้นอย่าด่าโอ๊ตปราโมทอย่าด่าแม่โอ๊ตปราโมท

ฉะนั้นก็อย่าให้มันเกินไป

พี่โอ๊ตต้องแบกรับพวกกระแส

แล้วก็คิดอะไรไม่ออกก็คือมาด่าโอ๊ตปาโมดเนี่ย

ไหมเนี่ยขนาดเราคุยกันอยู่เรื่องนี้
ว่าเราควรจะร่วมยินดีกับแพทย์

งงปะ งงเนาะ เนาะ

มันเครียดหรือยังไงไหมคะ

ก็นี่ไงวันนี้ทำให้เราได้เจอกันเป็นเรื่องราวดี
อยากเจอพวกเราจริงเหรอคะ
อยากคือไม่ใช่ไม่อยากเจอแล้วก็อยากเจอคือมันเจอที่อื่นก็ได้
ที่เขามีความสุขเราก็จะต้องร่วมยินดีด้วย ไม่ว่าจะด้วยจ๋า แนะนำผมแนะนำไปว่าแพทก็คืออย่า เรา แนะนำอะไร
พูดถึงกูเยอะ นะก็คือบอกแพทว่าแพทคือไม่ต้องพูดถึงกูบ้างก็ได้เพราะว่าชาวเน็ตก็
คือรอด่ากูอยู่ นะ ห่วงกันบ้าง
ผมว่าเราเป็นการคุยแบบคุยเล่นมากกว่า

แล้วก็ให้เกียรติทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้
ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเริ่มต้นด้วยดี
แล้วมันก็แบบนี้แล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้น
มีคนที่ดูแลที่ดี เราจะต้องยินดีใช่
ผมเหรอผมเหรอไม่ไม่ไม่ไม่ไม่แพทหรือผม ไม่รู้ไม่ผมไม่รู้
พี่ต้องไปถามแพทย์เองแต่บอกแพทย์ว่าไม่ต้องพูดถึงผมเยอะ
ก็คือกลัวโดนด่าแต่ว่าเราถามว่าผมคือผมบอกกับแพทย์เสมอว่า
เฮ้ย ในรายการที่คนเห็นโอ๊ตปาโมดเปย์นั่นนี่นู่นอะไรต่างผม
ผมก็ไลน์ไปบอกแพทย์เลยว่าเฮ้ย ที่ให้เนี่ยไม่เคยหวังอะไรเลยนะ
อย่าคิดว่าเราแบบให้เพื่อจะมาหวังตัวหวังใจหวังอะไร
อย่าไปคิดแบบนั้นคือให้เพราะว่ารักแล้วก็เอ็นดูทั้งตัวแพทแล้วก็เลสซิ่งด้วย
ซึ่งผมก็ดูแลทั้งคู่ดีมาตลอดแล้วก็หลังจากวันนี้เขาจะเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวเขาจะเป็น
ผมก็ยังอยู่ในสถานะเดิมแล้วก็คนมันเป็นพี่น้องกันมันเลิกกันไม่ได้อยู่แล้ว
ผมก็ยังดูแลให้ดีที่สุดต่อไปในฐานะที่ผมเป็นทั้งพี่ชายแล้วก็เป็นลุงของเลสซิ่งด้วย
อย่างเรื่องการทำรายการด้วยกันพอมันมันมีความจิ้นกันมาก่อนหน้านี้มันต้องเรื่องความสัมพันธ์ผม
มันจิ้นต่อได้เพราะว่าตอนนี้คนก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าอ๋อโอเคเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วก็รักแล้วก็ดูแลกัน
ผมว่ามันก็จิ้นในฐานะ ผมก็ยังไม่มีแฟน ฉะนั้นก็ก็ถูกไหมก็ก็จิ้นต่อได้ไม่แปลกเลย ว้าว โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ Very good เป็นไงบ้างครับ ตั้งใจฟังมากๆหนูได้คะแนน